ว่าอยากได้โชคได้ลาบลองตามชาวบ้านกลุ่มนี้เขาไปครับ
ชอบชอบเพลงนี้

เอาคุณผู้ชมครับขอให้โชคดีขอให้รวย
รวยกันจริงสองท่านเนี่ยที่เต้นแดนกันอยู่เนี่ย
ดีใจอะดิถูกรางวัลนะครับจากเลข
เลขท้ายปลายประทัดเขาว่าอย่างนั้นนะครับ

จริงเขาว่ากันอย่างนั้นไงแล้วก็เลยต้องมาเต้น
หน้าองค์ท้าเวสุวรรณนำดอกไม้มากราบไหว้แก้บนด้วยนะ

เขาว่ากันว่าที่นี่เหมือนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ
บันดาลโชคให้ไงเอาจากการพูดคุยกับทั้งสองท่านผู้ดวงดี
ถึงที่มาของการถูกรางวัลว่าก็ในวันพระใหญ่ที่ผ่านมา
มาทำบุญที่นี่ที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
เอาล่ะในการประกอบพิธีทางศาสนาก็เวียนเทียนเสร็จเนาะในวันนั้นเนาะชาว
ก็จุดประทัดด้วยวันนั้นก็เลยเอาไอ้เลขหมายปลายประทัดไปเสี่ยงโชคดู
ไอ้ยะใช่ใช่ไอ้ยะเชียงเชียง
ถูกรางวัลเฉยเลย
แล้วไม่ได้ถูกคนเดียวเขาบอกว่าถูกกันทั้งหมู่บ้านเลย

ย้ายสำมะโนครัวทันไหมเนี่ย เอางี้ละกันก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยเนาะ
แต่ไอ้คนที่ไม่ถูกก็มีก็เลยอดเต้น
คนที่ไม่ถูกย้ายหมู่บ้านหนีแล้วหรือเปล่า ไม่เป็นไร

แล้วแต่ความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ